พาคุณผู้ชมบุกไปหาเบื้องหลังความปังของเพลงดังร้อยล้านวิว
ผ่านปลายปากกาของเจี๊ยบนิสา
ลูกศิษย์ครูสลาเขามีเพลงดังเยอะเลยพี่แจ๊ค
น้องฮักอายหลายคอเบอร์แรกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียใหม่นี่
มักอ้ายหลายเด้อ
ล้านวิวเพลงนี้คุณกวางจิรพันธ์ร้อง
เพลงของลำไยหายทองคำแค่คนคุยก็ผ่านปลายปากกาของเจี๊ยบนิสา
แบบเยอะมากถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่าล่าสุดนี่ค่ะ
เชอรี่ของเราบุกไปหาคุณเจี๊ยบนิสา
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า

วันนี้บอกเลยว่าขอพาเพื่อนๆออกไปข้างนอก
นานทีจะได้หนีเที่ยวออกจากสตูดิโอออฟฟิศทั้งที
ไปหาอะไรกินอร่อยแซ่บดีกว่า
เขาบอกมาว่าแถวจรรย์สนิทวงมีก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งแซ่บเวอร์
จะเวอร์ขนาดไหนตามเชอรี่มาเลยค่ะ

ขยิบตาและยิ้มมาใจเต้นอยู่ๆก็อยากร้องเพลงเข้าซอยจรัญสนิทวงศ์มาปุ๊บไม่รู้เป็นอะไรอย่างที่บอกไปค่ะอุ้ยตายแล้ว

ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เชอรี่บอกว่าอร่อยแล้วก็แซ่บมากนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย ได้เดี๋ยวฉันขอชิมก่อนเลยว่ามันจะ

หรือเปล่า มาลองชิม อืม เข้มข้นมา ก แซ่บ มากร้อนร้อน

นไว้ว่าคำร้องทำนองสลาคุณวุฒิมันหายากมากๆนะที่จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งอะเขาเอ็นดูเราแล้วเขาก็คือสอนด้วยให้ความรู้เกี่ยวกับเพลงหรืออะไรหลายๆ
เรื่องงานผ่านไปมาเรื่องธุรกิจกันหน่อยเป็น

เรือ เห็นบอกว่าเป็นสาวอุดรบอก แล้วทำไมไม่ขายตำบักฮงตำบักฮุงล่ะ แมน

มาขายในร้านก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
มาจบด้วยที่คุณพ่อก็รู้แบบสูตรมีสูตรของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย

ที่เดียวค่ะ หรืออาจจะหลาย ๆ ที่
ว่าหนูเป็นคนที่มูคือคำชโนธ
ค่ะเป็นหลักเลยนะคะ ที่เรารู้กัน ค่ะ
แล้วก็ที่พระธาตุพนมอีกที่หนึ่ง
จริงก็มูหลายที่นะพี่แต่ส่วนมากก็จะไปทางสายพญานาค
คนที่ไปไปขอพรเนี่ย เราจะรอเฉยๆไม่ได้นะพี่เราต้องทำด้วย
ไปขอพรเพื่อเป็นแรงใจให้ตัวเอง มีแรงทำงานต่อไปแล้วก็เต็มที่ค่ะ
สำเร็จแน่นอนพี่ บ่มีไผนั้นจริงใจขอปิดใจไว้จนตายนับตั้งแต่มื้อนี้ ใครที่
จะรับประทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก็แวะกันมาได้นะคะ ที่ร้านมิงกี้แอนเจี๊ยบนิสาค่ะ ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบห้านะคะ เข้าซอยมานิดเดียวอยู่ขวามือเท่านั้นเองก็จะเจอกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแล้วก็พ่อค้าที่หน้าตาดีแถมร้องเพลงเพราะด้วยนะคะ วันนี้เชอ
ลาไปก่อนแล้วขอไปจัดการกับของ